อีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นทางภาคใต้ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
ก็เป็นคดีที่เยาวชน รวมกันแล้วเนี่ยทั้งเยาวชนแล้วก็พูดเป็นเยาวชน ห้า คนด้วยกัน
ร่วมกันก่อเหตุฆ่าแล้วฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนะคะมีการทำร้ายร่างกายมีการทรมาน
ก่อนที่จะฆ่าและฝังกลบดินในป่า หลังจากนั้นไม่พอยังข่มขืนแฟนสาวของผู้ตายที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย
แล้วก็เจตนาจะฆ่าเหมือนกันมีการแทงทำร้ายร่างกายมีการทุบผลักตกเหว
จนสุดท้ายรอดชีวิตมาได้แล้วก็ตามจับได้ทั้งหมด
ถือว่าเป็นเหตุสลดแล้วก็เป็นเหตุสะเทือนใจคนไทยทั่วประเทศนะคะ
สำหรับแก๊งนี้แก๊งปืนควายตอนนี้เนี่ยตำรวจก็รวบตัวมาได้ห้าคนด้วยกัน
แต่ทางญาติแล้วก็ครอบครัวยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะว่าจะมีผู้ก่อเหตุเพียงเท่านี้
รวมถึงยังเรียกร้องบอกว่าอยากที่จะให้เยาวชนทั้งสองคนที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย
ถูกพิจารณาคดีในศาลชั้นปกติที่ไม่ใช่ศาลเด็กและเยาวชน
ถึงแม้ว่าอายุจะยังเป็นเยาวชนก็ตามค่ะ
วันนี้ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเรื่องราวนี้จากรายงานค่ะ สามสิบเอ็ด มกราคม ตำรวจภูธรศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง พบศพเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี ชาวตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง ถูกฆ่าแล้วฝังในป่า ริมเทือกเขาบรรทัด
บ้านป่าไซทอง หมู่สี่ ตำบลบ้านนา สภาพศพถูกมัดมือมัดเท้า ก่อนยิงด้วยปืนลูกซองอย่างโหดเหี้ยม
ขณะที่แฟนสาวอายุ สิบเก้า ปี ถูกรุมข่มขืนและทำร้ายร่างกาย
ก่อนจะถูกนำร่างโยนทิ้งเหวในเขตพื้นที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง
แต่มีชาวบ้านพบและแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
คำให้การของหญิงสาวซึ่งบาดเจ็บสาหัสและกำลังตั้งคันอ่อน
เล่าว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นแก๊งปืนควายลวงมาทำร้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
โดยแฟนนุ่มถูกยิงด้วยปืนลูกซองแล้วผลักศพลงฝังในหลุม
ที่กลุ่มคนร้ายช่วยกันขุดขึ้นมา และคนร้ายยังได้ผลัดกันรุมข่มขืนเธอต่อหน้าแฟนหนุ่ม
หลังสังหารแฟนนุ่มแล้วกลุ่มคนร้ายได้นำเธอไปกักขัง
ไว้ที่กระท่อมในสวนยางพาราใกล้จุดเกิดเหตุ และยังผลัดกันข่มขืนต่อเนื่อง
ก่อนบอกว่าจะพาไปส่งบ้านที่จังหวัดสงคลาแต่เปลี่ยนใจระหว่างทางลงมือรุมทำร้าย
ใช้มีดแทงและหินทุบก่อนนำร่างทิ้งเหวเนื่องจากเข้าใจว่าเสียชีวิตแล้ว
แต่โชคดีที่เธอรอดตายมาได้
ตำรวจได้สอบสวนก่อนจะขอศาลออกหมายจับคนร้ายห้าคนในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและจับกุมได้ในเวลาต่อมาทั้งหมดยังเป็น
เยาวชน อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปี โดยอยู่ในแก๊งปืนควาย มีพฤติกรรมมั่วสุมเสพยาเสพติด
และก่อเหตุทะเลาวิวาสกับกลุ่มคู่อริอยู่บ่อยครั้ง
คนร้ายสารภาพว่าชนวนเหตุของการสังหาร
มาจากความโกรธแค้นผู้ตายซึ่งเคยอยู่ในแก๊งปืนควายด้วยกัน
เป็นเพื่อนรักกับนายนบพรหนึ่งในผู้ต้องหา
และยังเป็นแฟนกับน้องสาวของนายนบพร
แต่กลับทิ้งไปคบหากับหญิงสาวที่ถูกทำร้าย
ซึ่งเป็นอดีตแฟนของนายนบพรด้วย
ทั้งหมดจึงได้ร่วมกันวางแผนลวงทั้งสองคนออกมาฆ่าทิ้ง
และรุมข่มขืนเพื่อระบายความแค้น
แม้ตำรวจจะสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด
แต่ญาติของผู้เสียชีวิตเชื่อว่าน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่านี้
จึงเตรียมทำเรื่องร้องขอให้สภาธนายความจังหวัดพัทธลุง

ย้ายการพิจารณาคดีของผู้ต้องหาที่ยังเป็นเยาวชนสองคน

ไปพิจารณาโทษแบบผู้ที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปี
เนื่องจากการกระทำของกลุ่มผู้ต้องหา
ถือเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน